ติดตามความรักคู่หวานอีกคู่ในวงการบันเทิงแล้วกันนะคะ
ของน้องแน็ตนัชชาแล้วก็พี่เจ๋งเดชา
บอกว่ารักกันมาตั้งสี่ปีแต่ว่าไปเจอพ่อของแน็ตแค่ครั้งเดียวเองค่ะ
แหมคุณก็พ่อของแน็ตเขาเป็นใครล่ะ
พี่แหลมมริสัน ระดับตำนาน

เขาบอกว่าเนี่ยคบมาตั้งสี่ปีทำไมทำไมไปเจอคุณพ่อแค่ครั้งเดียว
อย่างนี้ก็ตามกระแสข่าวเลยแหละที่บอกว่า
พ่อผู้หญิงเขาไม่ปลื้มบ้างล่ะไม่อยากจะเจอหน้าบ้างล่ะนะ
ก็รวมไปถึงว่ามีกระแสข่าวแง่ลบเมาส์แรงเลยทีเดียว
บอกว่าที่ทางบ้านผู้หญิงไม่เอาคุณเจ๋งเนี่ย
เพราะว่าคุณเจ๋งเนี่ยเคยมีลูกมีเมียแล้วไง
ซุกลูกซุกเมียเอาไว้แล้วมาจีบลูกสาวเขา

แล้วก็จริงแล้วเจ๋งเองบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ
เขาไม่เคยซุกลูกซุกเมียก็ลือกันไปต่างนานา
แล้วก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอคุณพ่อ
แต่ว่ายังมีโอกาสได้เจอคุณแม่เป็นประจำนั่นเอง

ไม่ได้เข้าทางพ่อก็เข้าทางแม่ก็ยังดีนะคะคุณผู้ชม
ความจริงแล้วก็ คือจะว่าไงคือก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะฮะ
คือทุกอย่างคือเรายังไม่ได้ไปหาครับ
ก็ยังก็อาจจะไม่ปลื้มก็คงเหมือนเดิม
ความจริงแล้วผมคิดมานานแล้วแต่ด้วยที่ว่ารอน้องน้องแน็กเขาพร้อมอะครับ
เพราะว่าเขาเพิ่งจบเรียนจบไปแล้วก็หนึ่งคือตัวน้องเองเขาเคยคุยกับผม
ว่าตอนนี้คือเขา เขายังเด็กไปอะฮะคือเขาอายุอายุอายุยังน้อยไป
เขาก็เลยแบบรอโอกาสที่จะพร้อมก่อนพร้อมแล้วค่อยพาไปอย่างเงี้ยฮะ

ผมเองก็เจอคุณพ่อครั้งเดียวไงครับ
เราเจอคุณแม่น้องเขาอยู่ตลอดแล้วแค่แค่เราคือไม่ได้เจอคุณพ่อเขา
เพราะว่าคุณพ่อเขาอยู่พัทยามันก็ต้องรอแค่แน็ตเขาพร้อมจริงแล้วพาเราไป
ก็กลัวครับเพราะว่าคุณพ่อเขาดุเขาห่วงลูกสาว
อันนี้เรารู้อยู่แก่ใจนะน้องเขาก็บอกอยู่ว่าพ่อเป็นคนที่ห่วงมาก
เรื่องมีครอบครัวใช่ไหมฮะความจริงแล้ว ข่าวข่าวอาจจะผิด
ตรงที่ว่าเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมเล่นดนตรีกลางคืนเนี่ยอาจจะเคยคบแฟนที่เคยเป็นแม่ม่าย
เขาเคยอาจจะมีลูกแล้วบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผมมีลูกมีครอบครัวแล้ว